วันนี้ใส่เสื้อฟุตบอลชายทีมชาติไทยมาเต็ม
เพราะว่าวันนี้สองทุ่มสิบห้านาทีมีโปรแกรมที่จะเจอกับออสเตรเลีย
ถือว่าเป็นเกมนัดสำคัญของทีมชาติไทยในรอบนี้นะครับ
ในการเจอกับออสเตรเลียเพราะว่าเกมนัดแรกเราถือว่าทำผลงานยอดเยี่ยมเลยทีเดียว
ในการเก็บสามแต้มเหนือบาเลน
เกมนี้เจอกับออสเตรเลียที่เขาบอกว่าโอ้โหรูปร่างสูงใหญ่นะครับ
ไม่ใช่งานง่ายของทีมชาติไทยอย่างแน่นอนนะครับ
มีการเปิดเผยเลยนะครับว่าจะเป็นใครบ้างในเกมนัดนี้
คือต้องบอกเลยว่าเป็นความโชคดีของทีมชาติไทยด้วย
เพราะว่าไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเลยจากเกมนัดแรกที่ผ่านมา นะครับ
ในการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้
นะครับอากิรานิชิโนกุญซือทีมชาติไทยก็ได้กล่าวว่า
ทีมไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ
และผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกจากเกมที่แล้วเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีนะครับ

พร้อมกล่าวชมสรวิทย์พานทองที่ทำผลงานได้ดีในเกมแรก
กับตำแหน่งกองกลางทั้งที่ในช่วงเริ่มเก็บตัวฝึกซ้อม
และนิชิโนยังบอกอีกด้วยว่าสรวิทย์นั้น
เป็นนักเตะที่ครอบครองบอลได้ดี
ทำให้ตัวนิชิโนเองก็เลือกเขาในการเล่นตำแหน่งใหม่
นั่นก็คือตำแหน่งกองกลางนั่นเองนะครับ

ก็จะใช้ผู้เล่น สิบเอ็ด ชุดที่เอาชนะบาเรนมา ห้า ประตูต่อ
ในการที่จะพบกับออสเตรเลียในค่ำของวันนี้นะครับ
งั้นเราไปดูกันนะคะสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยที่คาดว่าจะลงสนาม
ก็คือชุดเดิมกับเกมที่ชนะบาเรนห้าประตูต่อศูนย์นั่นแหละ
มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะคะ

ชนะบาเรนได้ ห้าศูนย์ หวังว่าวันนี้จะเก็บอย่างน้อยหนึ่งคะแนนแล้วกัน
เพื่อหวังเข้าสู่รอบต่อไปนะคะ
ผู้รักษาประตูค่ะกรพัฒนารีจันทร์นะคะ
ส่วนแบ็คขวาก็จะเป็นมีโชคมหาสารนุกูล

ชินพัฒนลีออกกับสินคารพรมสุพะ
แบ็คซ้ายเป็นทิตาธรอักษรศรี
กลางตัวรับอย่างที่โบโบได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
มีสรวิทย์พันธองที่ได้รับเสียงชื่นชม

ฟอร์มในเกมแรกก็จะจับคู่กับกิจสดากาแมน
ถือว่าเป็นคู่กองกลางสองคนที่ลงตัวนะ
ถือว่าไปค้นหามาในการฝึกซ้อมนะครับ
แล้วก็ได้สองมิดฟิลที่ต้องบอกว่าช่วยเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมจริง
ในเกมนัดแรกนะครับสำหรับกฤษดาแล้วก็สรวิทย์ด้วยนะครับ
ส่วนกลางลุกสามคนนะคะก็จะเป็นอานนท์อมรเลิศศักดิ์
สุภโชคสารชาติที่เกมแรกทำไปหนึ่งประตู
แล้วก็หนึ่งดาวรุ่งพุ่งแรง

ทำสองประตูในเกมแรกกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุด

ครับเกมลุกต้องบอกว่าสะเดาไปเลยนะครับ
เกมของทีมชาติไทยในชุดนี้นะครับทั้งสามคนนะครับ
ส่วนหน้าเป้านะคะสุภาชัยใจเด็ดจริงเกมกับบาเรน
มีโอกาสจบสกอร์หลายครั้งมีชนเสาชนคานบ้างก็มี
หวังว่าวันนี้เจ้าอามจะสามารถจบสกอร์ให้กับทีมชาติไทยได้นะคะ
ส่วนอีกสองคนที่เกมกับบาเรนลงมาเป็นตัวสำรอง
ไม่ว่าจะเป็นการนารินถาวรศักดิ์
แล้วก็เจริญศักดิ์วงกรที่ทำสองประตูในเกมนัดแรก
ก็น่าจะมีโอกาสสอดแทรกเช่นเดียวกัน นะครับ
เกมที่แล้วลงมาเป็นตัวสำรองนะครับ
แล้วก็โชว์ผลงานได้โดดเด่นจริง
อย่างในรายของเจริญศักดิ์ลงมาในช่วงท้าย

นะครับแล้วก็ลงไปเนี่ยโอ้โหสปีดดีกว่าเห็นชัดเจน
แล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือการทำประตูได้ทั้งสองประตูนะครับ

ถ้าเป็นสำรองก็ถือว่าเป็นไม้เด็ดของทีมชาติไทยได้เหมือนกัน
ในครึ่งเวลาหลังนะครับสำหรับ เจริญศักดิ์วงกรนะครับ
มาดูฝั่งของคู่แข่งของทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
ออสเตรเลียที่เกมนัดแรกทำได้เพียงแค่เสมออีรักมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ

แฮมอาโนกุญซือของออสเตรเลียก็หวังว่าเกมที่พบกับไทยนั้น
จะทำผลงานให้ดีกว่านัดแรกนะครับ
แล้วก็อาจจะใช้ผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกที่แตกต่างจากเดิม
ต้องดูว่าเขาจะเล่นยังไงด้วยนะครับ
ซึ่งออสเตรเลียชุดนี้เนี่ยมีฮัสซันตูเล่กองหน้าลูกครึ่ง
เชื้อสากินีรวมไปถึงเลเน่ฟิตโพโปนะครับ
ที่ยิงฟรีคิกในเกมนัดแรกนะครับ
ดูครับระยะไกลแล้วยิงดีมากนะครับ
ให้เกมนัดนี้ทีมไทยต้องระมัดระวัง
อย่าทำฟาวใน พื้นที่อันตรายเด็ดขาด
เพราะเขามีตัวยิงฟรีคลิกที่ยิงเหมือนคริสโนโรนันโดเลยนะ
ใช่ครับถือว่าเป็นตัวทีเด็ดของทีมชาติออสเตรเลีย
ในค่ำวันนี้ด้วยนะครับก็ต้องระวังให้ดีนะครับ

เกมฟุตบอลยูยี่สิบสามปีชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
นัดที่สองนะครับทีมชาติไทยพบกับออสเตรเลีย
ทุ่มสิบห้านาทีนะครับที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ฝากแฟนบอลไม่ว่าจะไปเชียร์กันที่สนาม
หรือว่าดูผ่านหน้าจอก็ให้กำลังใจ